ชนิดกีฬาที่เราคลองความยิ่งใหญ่คว้าเหรียญทองในทุกสมัยมาอย่างยาวนาน

และหนึ่งในคนสำคัญที่เขาเป็นกำลังหลักให้กับทีมเซปักตะกร่อไทยมาเกือบสิบปีเหมือนกันนะ

ก็แต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน
ที่เขาจะสามารถประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณกัญจนัทศรีวิบูลย์ค่ะ
เตปักตะก้อถือเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่เป็นความหวังของทัพนักกีฬาไทย
และผูกขาดเหรียญทองมาตลอดในมหากรรมซีเกมทุกๆครั้ง
และในครั้งนี้ที่ประเทศฟิลิปปินส์ก็เช่นกัน
พรชัยเขาแก้วถือเป็นนักตะก้อที่โลดแล่นในซีเกมมาอย่างยาวนาน
พรชัยผ่านการเล่นซีเกมมาแล้วถึง แปด สมัย
และสามารถคว้ามาได้ถึง สิบสี่ เหรียญทอง
ทั้งจากประเภททีมชุดและทีมเดี่ยว
อีกทั้งในซีเกมครั้งล่าสุดที่ประเทศมาเลเซียเมื่อสองปีที่ผ่านมา
พรชัยยังได้รับเกียรติให้ถือทงไตลง
นำนักกีฬาไทยเดินเข้าสู่สนามในพิธีเปิดด้วยเช่นกัน

พรชัยในวัย สามสิบแปด ปี ต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก
พรชัยเริ่มต้นเข้าสู่เส้นทางสายตะก้อ

ในการพัฒนาตัวเองมาเป็นตัวทำหรือตัวฟาด
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำคะแนนให้กับทีม

พรชัยขึ้นฟาดตะก้อไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ
อายุสิบหกเราก็ได้ติดนักเรียนไทยครั้งหนึ่ง

ไม่ได้ติดเพราะว่าเราเริ่มมีข้อบกพร่องเยอะครับ
เราก็กลับมาแก้จุดบกพร่องของตัวเอง

ก็ติดติดทีมนักเรียนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เพราะว่าเราฝันว่าเห็นพวกพี่เล่นในทีวีทีมชาติในทีวี
เราก็อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติบ้างอะไรทำนองนี้
ในปี สองพันสอง พรชัยก้าวมาติดทีมชาติครั้งแรกอย่างเป็นทางการ
ซึ่งนับถึงตอนนี้เป็นเวลาถึงสิบเจ็ดปีแล้วด้วยกัน
ที่ทางพรชัยผ่านร้อนผ่านหนาว
รับใช้ทีมตะก้อทีมชาติไทยในทวนาเมนต์ใหญ่อย่างมากมาย
และกลายเป็นฮีโร่ของใครหลายๆคน
กีฬาแล้วก็มันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากครับ
เพราะว่ามันเริ่มจากเบสิกพื้นฐานให้ดีก่อนนะครับ
ก็อยากให้น้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม
ไม่ว่าจะมีโค้ชสอนหรือไม่มีโค้ชสอนก่อน

เพื่อที่จะทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นมาครับ

ทัพตะก้อไทยตั้งเป้าที่จะคว้าสามเหรียญทอง
ที่ส่งเข้าแข่งขันคือทีมชุดชาย
ทีมเดี่ยวชายและทีมเดี่ยวหญิง
ซึ่งหากสภาพร่างกายและระเบียบวินัยรวมถึงฟอร์มการเล่นของพรชัย

ซีเกมที่ฟิลิปปินส์คงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
ของตัวฝ้าจากจังหวัดขอนแก่นอย่างแน่นอน